ข่าวใส่ไข่สดใหม่

วันศุกร์แล้วไงวันศุกร์

ไทยรัฐเว้ย โอ้ my god โอ้ my god มดดำไหนมดดำไทยรัฐ อยากจะ ผ่าท้องคุณมากเลย ว่าจะมีขนหน้าแข้งของ การุ

ใหม่สิ ถู มดดำ มดดำไทยรัฐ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
เอาตัวเองอย่างเดียว โอเคมาถึงเรื่องนี้ก่อน

แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะฮะ เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด

ท้ายสามตัวสองสี่แปดนะครับหรือ

ไหม เด็กคลอดบนรถ

ก็มีเก้าห้า แค่นี้
หนึ่งก็มันก็ไม่ ไหนไหน

จริงแต่มันไม่ได้ออกหกเก้า

จำได้ไหมฮะที่ตอนนั้นมีข่าวข่าวว่านายกออกมาพูดว่า

แล้วก็คนที่กุข่าวขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่คนไทยด้วย

กำลังตำรวจบินลัดฟ้า บุกจับผู้ต้องหาชาวกัมพูชาแอดมินใหญ่เลย เว็บไซต์ปล่อย
ข่าวลือหลังกุข่าว นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
อารมณ์เสียคนไปถามเยอะว่าทำไมน้ำมันเราแพง
ทำไมน้ำมันขึ้นด่ากราดประชาชนบอกทำมันแพงนะ

เออจริงแล้วไม่ใช่ท่าน
คือไม่ใช่เป็นข่าวที่กลุกโดยคนกัมพูชาด้วย
วันนี้นะครับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาม
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมกำลังนะฮะ
คุมตัวนายรัตนเห่ง สัญชาติจริงเป็นคนกัมพูชา นั่นไง
ผู้ต้องหาหมายจับในฐานความผิดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
โดยเดินทางไปจับถึงประเทศกัมพูชานะฮะ
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีในประเทศไทย
หลังจากการสืบสวนเจ้าหน้าที่พบว่าในรัตนะเนี่ยเป็นคนที่ทำเว็บไซต์ข่าวปลอม
พี่รักป่ะพี่รักป่ะสักศรัทธาศรัทธาทิพย์ป่ะเมื่อกี้ใช่ไหม

ซึ่งเขาพาดหัวข่าวที่บอกว่าตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
ว่าบิ๊กตู่เนี่ยฟิลขาดด่ากราด
ไล่ให้ไปเติมน้ำมันแทนดีเซล
ว่าอย่างโง่วอนประชาชนเนี่ยอย่าเรื่องมาก

ก็จับดำเนินผู้ต้องหาได้หกคน
ซึ่งเป็นผู้แชร์ต่อข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับ
ในการกระทำความผิดเผยแพร่หรือส่งต่อ
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่า
เป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ
โดยการที่จะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ
หรือความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ
ซึ่งก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน
โดยผู้โพสต์ทั้งหกเนี่ยส่วนใหญ่ให้การว่าเป็นการส่งต่อข้อมูลแค่นั้นเอง

เขาบอกเขาส่งต่อข้อมูลแต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการยุโยงปลุกปั่นทางการเมือง
เขาบอกอันนี้มันจะไปเกี่ยวกับการเมืองไหมเป็นการปลุกปั่นทางการเมืองไหม
ส่วนรัตนาเองก็บอกว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยจดเป็นนามของตนจริง
ซึ่งการเปิดสมัครเว็บไซต์ที่กัมพูชาเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการยืนยันตัวบุคคล

แต่เพื่อนที่ชื่อหลุยเป็นคนขอเปิดเว็บไซต์
ทั้งยังอ้างว่าเอาตรงนะไม่มีส่วนรู้เห็นในการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบ
แล้วก็กล่าวขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สร้างความเสียหายกับรัฐบาล
แล้วก็ตรวจสอบพบว่ายังพบว่ามีการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับรัฐบาลไทยเนี่ย
แล้วก็นายกรัฐมนตรีถึงสามครั้งแล้ว
คือเนี่ยเคยโพสต์เสียนายกตู่เนี่ยสามครั้งแล้ว
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องสืบสวนกันต่อไปว่านายรัตนเฮงเนี่ยมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการยุยงปั่นป่วนปลุกปั่น
ให้เกิดความแบบว่ามั่นคงในประเทศจริงหรือเปล่าเกี่ยวกับเกมการเมืองหรือเปล่า

ก็ใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นคนว่าจ้างเดี๋ยวก็คงจะได้คำตอบกันแล้วเร็วนี้

เจ็บใจสาวร้องสื่อถูกเจ้าหน้าที่นะฮะเรียกเงินเคลียร์ข้อหาเมานะครับ

คืออย่างนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาชื่อว่าน้องน้ำฝนนะเป็นนามสมมุตินะอายุยี่สิบสามปีนะครับอยู่ที่ชัยภูมิ
เดินทางไปร้องสื่อมวลชนนะว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งที่สภ.เมืองพัทยาเนี่ยไปเรียกรับเงินนะฮะแล้วก็เคลียร์ข้อหาเมา
รวมถึงก่อเหตุลวนลามภายในสถานีตำรวจสพเมืองพัทยาเลย
เนื่องจากเมื่อประมาณสักตีห้านะครับของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมา
ได้มีเกิดอุบัติเหตุนะฮะเป็นรถเฉียวชนกันที่บริเวณสายสองพัทยา
แต่ว่าตกลงกับทางคู่กรณีเนี่ยตกลงกันไม่ได้
ก็เลยถูกเชิญตัวไปยังสถานีตำรวจเมืองพัทยานะฮะ
จากนั้นเองนะฮะทางเจ้าที่ตำรวจเองได้มีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
เมื่อทำการเป่าปรากฏว่าสองครั้งแรกไม่พบ

เจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะก็แจ้งนะครับว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ที่เกินกฎหมายกำหนด
จากนั้นก็มีบุคคลแต่งกายคล้ายกับทางตำรวจเนี่ยนะฮะ
ยื่นข้อเสนอยกเลิกผลการตรวจวัดแอลกอฮอล์
แต่ตนปฏิเสธจึงถูกนำตัวเข้าห้องขัง
ทำให้ตนเองนั้นรู้สึกกลัวเพราะผู้ต้องขังทั้งชายและก็หญิงเนี่ยนะฮะสามารถเดินเข้าหากันได้
ตนเองจึงขอคุยตามข้อเสนอกับทางเจ้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะตกลงเคลียร์จบกันที่ สองหมื่น บาท

แต่เรื่องราวดังกล่าวนะฮะกลับยังไม่จบตามนั้นนะครับ
เพราะว่าทางที่ตำรวจเองในชุดเครื่องแบบเนี่ยกลับร้องขอหอมแก้มตนด้วย

ซึ่งตัวผู้หญิงคนนี้เขาบอกเขายังไม่ทันจะเอ่ยปากอะไรเลย

ซึ่งขณะที่ถูกหอมนะฮะอยู่ภายในห้องขังอยู่เลย
ซึ่งหอมต่อหน้าประชาชนแล้วก็ผู้ต้องขังจำนวนไม่น้อยด้วย
ด้วยความกลัวว่าการเคลียร์เนี่ยจะเป็นโมคะ

ไม่นานก็ได้รับอิสรภาพออกมา
เจ้าหน้าที่คนเดิมนะครับก็กลับโผล่เข้าไปกอดแล้วก็หอมอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ปล่อยนะนี่คือออกจากห้องขังไว้นะก็ไปกอดแล้วก็หอมอีกครั้งหนึ่งนะ
ซึ่งเวลาดังกล่าวมีคนเข้ามาติดต่อราชการเยอะมาก
สร้างความอับอายเป็นอย่างมากนางว่างั้น
อย่างไรก็ตามนะฮะนางสาวฝนเนี่ยนะครับก็ได้มีการแจ้งความเป็นหลักฐานนะฮะ
ก่อนจะสอบสวนหาข้อได้จริง
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในห้องขังต่อไปว่าทำจริงไหม

ฉันยังด่ากลางโรงแรม เขาทำอะไร?

ไหนบอกสิเขาทำอะไร ลวนลาม

มันเลวไงมันไม่ให้เกียรติกันเข้าใจคำนี้เปล่า

พนักงานแบงค์ระส่ำระสายกันเลยทีเดียวนะครับ
ราะว่าคุณรู้ไหมตั้งแต่เดือนนี่กำลังจะบอก
ตั้งแต่เดือนถึงสี่เดือนที่ผ่านมา
มีแบงค์สาขาต่าง
ของแบงค์ พาณิชย์ ปิดไปเยอะมาก

การดำเนินงานของธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบ

เปิดเผยจำนวนสาขาของธนาคารพาณิชย์

ณสิ้นเดือนเมษายน

ลดลงแล้วเนี่ยสามสิบสี่สาขาด้วยกันค่ะ

ธนาคารพาณิชย์
ขนาดใหญ่ ห้า อันดับแรกเลย

มีจำนวนสาขาที่ลดลงไปถึงหกสิบ

โดยเดือนเมษายน

อย่างนี้นะอย่างที่แอมแบสซี่อย่างที่แอมแบสซี่ใช่ไหม

เพราะว่าเซ็นทรัลชิดลมมันติดกันใช่ไหม

ส่วนธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่อีกอื่น
อย่างเช่นธนาคารกรุงเทพ

ปีนี้นะคะลดลงสองสาขา
ระยะสี่เดือนนะคะลดลงหนึ่งสาขา

ขณะที่ธนาคารกสิกร
เดือนเมษายนเพิ่มขึ้น สาม สาขา

แล้วก็ธนาคารกรุงศรีอยุธยา
เดือนเมษายนเพิ่มขึ้นหนึ่งสาขา
ระยะสี่เดือนเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือนิ่งเลย

สถานการณ์การดำเนินงานของธนาคาร

เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามอง

จากที่เทคโนโลยีระบบอินเตอร์เน็ตความเร็วสูง

ทำให้ธนาคารพัฒนาตัวเองไปสู่ระบบ
ธนาคารอิเล็กทรอนิกส
มากขึ้นนะทำให้ธนาคาร

ธนาคารจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบ
มากขึ้นเรื่อยๆค่ะทำให้พนักงานธนาคารเนี่ยถูกกระทบกระเทือนจากการเปลี่ยนแปลงของระบบ
เทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างรวดเร็วเขาใช้แบบนี้แล้วอย่างนี้ใช้ได้แล้วตืดๆใช้ได้แล้ว เขาก็บอกเป็นธุรกิจหนึ่งอยู่แล้วแปลกไหมล่ะ
ที่มันจะน่าจับตามองแล้วก็มันจะจบลงเขาบอกว่าอีกหน่อยคุณจะเชื่อหรือไม่ว่าเราจะไม่เห็นกระดาษ แต่ไม่รู้ว่าเนี่ยเขาบอกเร็วๆเนี้ย
เราจะไม่เห็นกระดาษอย่างนี้อีกแล้ว ทุกอย่างจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างจะเป็นแบบส่งทางอากาศ นี่และอย่างนี้นะเขาบอกว่าองค์กรเอกชนเนี่ยที่ไม่ได้ใช้ธนาคารเนี่ยอย่างเช่นร้านสะดวกซื้อเนี่ยเข้า
มาให้บริการอย่างเช่นการโอนเงินชำระเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ประเภทแบบว่าร้าน
สะดวกซื้อนะ ก็มันมันคือน้อยลงอยู่แล้วเมื่อก่อนเราอยู่ช่วงหนึ่งคือธนาคารเปิด
เลยเปิดทุกที่ณวันนี้ธนาคารก็ ไล่ปิดไปหมด ที่อเมริกาธุรกิจแรกที่พังคือ

ตอนนี้ถ้าสมมุติคุณไปที่อเมริกาจะหาแบงค์สักแบงค์นึงเนี่ยยากมากเลย

ต่อไปนี้บางประเทศงดเงินสดแล้วด้วยซ้ำไป

แต่ถ้าสมมุติแม้กระทั่งประเทศจีน

ประเทศจีนตอนนี้ก็ไม่มีเงินสดแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าการใช้เงินสดน่ะยากมาก

แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเกิดชาวต่างชาติอย่างเราไปล่ะ

ก็คือแบงค์ของคุณอีกหน่อยมันก็คือเหมือน

เครดิตของเราก็จะค่อยลดลงไปลดลงไปลดลงไป
เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งในประกันชีวิตหรืออะไร

ธนาคารจะค่อย มีอะไรที่แปลกกว่าพี่ม้าอีกเหรอ?

พวกลูกมันก็อาจจะเริ่มจากลูกคนรวยก่อนเห็นไหม

มีครูจากเมืองนอกบางทีเรียนผ่านทางอินเตอร์เน็ต

จะได้มีโอกาสรับการศึกษาแบบทั่วถึง

ตอนแรกเรามองไม่เห็นว่าแบงค์มันจะเริ่มปิดยังไง
วันนี้ประเทศไทยเราเริ่มเห็นแล้วว่าแบงค์มันเริ่มปิดจริงแล้ว

ตู้ชำระตู้โอนเงินตู้อะไรอย่างนี้

แล้วเดี๋ยวก่อนฉันถามคำนึงนะแบบโง่นะ

เขาก็พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปในนี้พุ่งเข้าไปในนี้

วันนี้สลิปเงินเดือนทุกบริษัท

ทุกบริษัทสลิปเงินเดือนได้ไม่น่าจะเหลือแล้วอะ

ขนาดเขามาส่งของที่เมื่อเช้าเพิ่งรับของที่บ้าน

เขาเซ็นในโทรศัพท์ เซ็น ปึ๊ด โทรศัพท์ ถูก

วันนี้แม้ กระทั่งเครื่องรูดการ์ดน่ะจบเลย

ต้องทุกวันนี้ตรงนี้หมดเลย

เขาก็ถึงพูดว่าสิ่งหนึ่งที่วันนี้
ทุกคนคิดแต่จะพัฒนาเทคโนโลยีเทคโนโลยี

แล้วถ้าสมมุติใครคิดได้ทำได้จะเป็นเศรษฐีไง

สมัยก่อนเห็นไหมอย่างหนังสือหนังสืออะไร

ฟิล์มถ่ายรูปอะก็ไม่มี แล้วไง

ไหมคนกระแต่เขาบอกว่าคนจะเริ่มกลับมาโหยหาอะไรเก่า
คนเริ่มกลับมาถึงยุคที่แบบว่า

แต่กล้องถ่ายรูปอันอาจจะเทคโนโลยีพัฒนาไปไกลแล้ว

อีกนานอยู่แหละกว่าจะบกสเป๊ะอะ

อินเทอร์เน็ตไม่มีแล้ว ซื้อเพิ่มเดี๋ยวใหม่แล้ว และและนี่

ไอ้พวกค้าขายตรงตามฟุตบาทอะ
ไม่ใช่ อ๋อมีแล้วค่ะ ไม่ใช่แล้วมันจะทอน

เราจะพูดอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มาเฮ้ยเอ้ยก่อน อู้แต่ร้านร้านข้าวเหนียว
หมดแล้วเขามีโปรแกรมแม่มณีหมดแล้ว

เนี่ยไม่เป็นคนเดียวเพราะโง่

พี่ยังเล่นไลน์ได้เลยทุกวันนี้ พี่ยังเล่นไลน์
พี่เล่นไลน์ได้อย่างนี้ ใช่ไง เออนะ

เปลี่ยนเป็นคนได้ไงเพราะมันเป็นวิวัฒนาการ

แม้กระทั่งทุกวันนี้คุณจะซื้ออะไรทั้งหมด

ชาวบ้านไปลองขุด อะไรเนี่ย
ขุดตามความฝันเจอโครงกระดูก

ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับว่านายสุวัสดิ์อมรธีรกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งกระถินนะฮะ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรี บอกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวเองเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นกำนันตำบลคุ้งกระถิน
ก็ทราบว่ากรมโยธาธิการเนี่ยปรับปรุงขยายถนนจากเขตรอยต่อนะฮะที่ตำบลบ้านไร่เนี่ยไปสู่ตำบลคุ้งกระถิน
รวมถึงไปพบโครงกระดูกของมนุษย์
จำนวนมากเลยนะครับทั้งเด็กทั้งคนโตนะฮะที่บ้านโคกพลิกนะครับ
ที่รัฐบุรีเนี่ยจึงได้มีการรวบรวมเก็บเอาไว้นะฮะ
โดยกรมศิลปากรได้มีการตรวจสอบแล้วก็ขึ้นทะเบียนทำประวัติเอาไว้
นี่อย่างคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ ต่อมานะฮะ ดูดีจังเลยอะ
องค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งกระถิ่นได้มีการจัดสรรงบประมาณนะฮะ
ก่อสร้างอาคารพร้อมกับเก็บข้อมูลรวมถึงสิ่งของโครงกระดูกมนุษย์
เอาไว้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาชมโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย
แต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเพื่อเอาไว้ศึกษาทางประวัติศาสตร์นะครับ
สำหรับโครงกระดูกแล้วก็สิ่งของที่พบเนี่ยคาดว่าจะมีอายุราวประมาณสัก สองพัน ปี

ใช่ไงนะฮะซึ่งบริเวณพื้นที่ที่พบเนี่ยก็อาจจะเป็นชุมชนเมืองโบราณมาก่อนนะครับ
ส่วนทางด้านในประจวบนะฮะประธานชมรมคนชมรมผู้สูงอายุนะฮะ
อยู่ที่คลุ้งกระถิ่นเนี่ยก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้นะครับ
บอกว่าเรื่องค้นพบโครงกระดูกมนุษย์แล้วก็ถ้วยชามลามหายต่างเนี่ย
เนื่องจากมีชาวบ้านมาเล่าให้ตนเองฟังว่าฝันเห็นคนตายมาร้องให้ช่วยขุดหน่อย
เอาศพฉันขึ้นมาหน่อยทนไม่ ไหวร้อนมาก ฮะ
อ๋อคือไปตากแดดตากลมเขาไว้ เออเขาบอกเขาร้อนมาก
เธอตายไปเธอจะให้คนขุดมาอย่างนี้ไหมเนี่ย ไม่ไม่ได้ คงเผาคุณคุณเผา
งานหนุ่มจะมีเพื่อนไปวางหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเธออย่าไปหวังอะไรเยอะ ไม่มีเพื่อนเหรอเราอะ ไม่ใช่สิ นะฮะคืออย่างนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยไปเล่าความฝันให้นายสุวัสด์ฟังซึ่งเป็นกำนันในสมัยนั้นนะฮะ
ได้มีการประชุมชาวบ้านนิมนต์พระไปสวดนะครับ
พร้อมกับให้คนที่ฝันไปชี้จุดนะฮะ

พอขุดไปเสร็จปรากฏว่าไปตรงกับความฝันจริง

ไปเจอศพตามความฝันเลยที่บอกว่าร้อนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เจอมากมายหลายอย่างด้วยซ้ำ

ก็คือมีกำไรมีลูกปัดอะไรอย่างนี้

แล้วนี่ไม่ต้องเปิดแอร์ให้เขาเหรอ?

กุมาร

เขาบอกว่าการที่เปิดออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศเนี่ยมันมีแต่ค่าใช้จ่ายถูกต้องไหม

การเกิดไม่ใช่คือทุกวันนี้มันทำงานกันผ่านออนไลน์อยู่แล้ว
อีกหน่อยธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่เราจะเห็นกัน

เขาจะเป็นเช่าจะไม่มีใครแบบว่ามามา

ใครอยากจะประชุมอะไรก็ได้เนี่ยถูกด้วย

ซึ่งเทรนด์นี้มันมาจากเมืองนอกเมืองนามานานแล้วล่ะ

แต่ในขณะเดียวกันที่ปรึกษาทางด้านอสังหาริมทรัพย

ค่าเช่าออฟฟิศหรือค่าเช่าพื้นที่สำนักงาน

อย่างที่มันมีการปรับตัวสูงขึ้นเป็นร้อยละ สาม

นะฮะตารางเมตรเนี่ยเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งตก
แล้วเก้าร้อยเก้าสิบแปดบาทต่อตารางเมตรอืมอืม
คุณคิดดูเองแล้วกันว่าแพงไม่แพงก็เกือบพันบาทต่อตารางเมตร
แล้วที่สำคัญเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปี สองพันห้า
ราคาอยู่ที่เดือนละประมาณของ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะพี่นะ
มันอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาทเองแต่ตอนนี้มันขึ้นไปเกือบพันแล้วอะ
มันก็ตกราคาเดือนละประมาณหกร้อยเจ็ดสิบสองบาท ต่อตารางเมตรนะจากปีจากปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบหกเนี่ยห้าร้อยยี่สิบหกบาทต่อตารางเมตร ง่วงหาวใส่
ออฟฟิศที่แพงที่สุดสามอันดับแรกในกรุงเทพมหานครนะ
หากเช่าประมาณเอาเราเราตีประมาณหนึ่งร้อยตารางเมตรแล้วกัน
ร้อยตารางเมตรก็ไม่ใหญ่นะ
ก็เราตีแค่๑๐๐ตารางเมตรสมมุติว่าออฟฟิศมีแค่๑๐๐ตารางเมตรประมาณไหน
ก็ใหญ่ประมาณเลยห้องนี้ไปถึงห้องนู้น
ก็ยัดได้ไม่กี่คนนะหนึ่งร้อยตารางเมตร หนึ่ง ก็เยอะนะร้อยก็ประมาณใหญ่ใหญ่ใหญ่ ร้อยก็ใหญ่แล้วแหละ เกสรทาวเวอร์ เกสรทาวเวอร์เนี่ยนะฮะก็คิดเอาเองแล้วกัน เออ
ว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อต
รางเมตรอะร้อย ก็แสนห้า ต่อ ห้าร้อยบาท ต่อเดือนใช่ไหม
เท่ากับแล้วถ้าสมมุติคุณมีหนึ่งร้อยตารางเมตรก็เท่ากับหนึ่งแสน

เดือน ในขณะที่ ปาร์คเวนเจอร์ก็แสนห้าไงพี่ ถ้าปาร์คเวนเจอร์แยกเพลินจิตสุขุมวิทเนี่ย ทำไมต้องทำไมต้อง อยากจะคิดให้ดูว่า เออเออ
ก็จะถูกลงมานิดนึงอยู่ที่ ๑,สามร้อย บาทต่อตารางเมตร
ก็แสนสามต่อหนึ่งร้อย ไม่ต้องไม่ต้องคูณหรอก
ไม่ผมกำลังจะคิดว่าเอ๊ะใช่ถ้าเกิดปีหนึ่งเราต้อง เดือนก็ ปีหนึ่ง ก็ซื้อเลย ใช่ปะ ในขณะที่พี่
ล้าน ที่ไหนหกล้าน โอ้โหก็แพงนะ ไม่ไม่ถึง เดือนละแสนห้าไง สิบเดือนก็ล้านห้า
ล้านห้า ก็ไม่แพงนะ ล้านห้า ก็ล้านแปดค่าเช่าก็ล้าน
เมื่อวานเนี่ยผมไปเจอที่หนึ่งที่ศูนย์รถอะไรก็ไม่รู้ไม่แบบว่าประมาณแบบไม่ใหญ่มากนะ
ไม่แต่ถ้าสมมติออฟฟิศ ไม่ใช่แต่ออฟฟิศมันกี่ตารางเมตร อันนี้แค่ร้อยตาราง สามแสน
ตารางเมตรใช่ไหม ถ้าสมมุติมันห้าร้อยตารางเมตรเท่าไหร่

ออฟฟิศออฟฟิศทุกวันนี้สองร้อยสามร้อยตารางเมตรหมดเลย ถูกปะล่ะร้อยตารางเมตรนี่เท่านี้ ใส่พนักงานที่ถึงสิบคนหรือเปล่าร้อยตารางเมตรอะ ใช่ ใช่ใช่

ในขณะที่พิรัตทาวเวอร์แอนด์แอทเอ็มคอเทียเนี่ยนะฮะย่านพร้อมพงศ์สุขุมวิทเนี่ยกลับถูกลงมาหน่อย
ตก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรสำหรับอาคารสำนักงานใหม่ที่กำลังจะสร้างเสร็จ
แล้วก็ที่น่าจับตามองสุดเลยเนี่ยก็คือสิงคอมเพล็กนี่นี่นี่สิง

ตรงสี่แยกอโศกเพชรบุรีนะฮะก็ตรงนั้นเนี่ยสิงคอมเพล็กเมื่อสร้างเสร็จปุ๊บ
ก็จะมีพื้นที่ใช้สอย หกหมื่น ตารางเมตร

มีอีกที่หนึ่งที่กำลังจะสร้างใหม่กำลังจะเสร็จก็คือ

ก็จะมีพื้นที่ใช้สอย สี่หมื่น ตารางเมตร

มีพื้นที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ตารางเมตรนะฮะรวมเฟสแรก
ก็จะเสร็จประมาณอีกห้าปีก็จะเสร็จกันแล้วล่ะ

คืออย่างนี้เครื่องบินเนี่ยอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็บิน แทนที่จะไปลงตามจุดหมายเนี่ยไม่

สาเหตุเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้โดยสาร

ไปยังเกาะกานาเรียในประเทศสเปน

หลังจากที่ทุกคนต้องทุกข์ทรมานมาก

ที่มีกลิ่นตัวแรงเหลือเกิน
เหม็นซะจนแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงแล้ว

ได้รับผลกระทบจากกลิ่นตัวของเขา

แล้วก็ในประเทศเนเทอร์แลนด์
โดยที่มีผู้โดยสารเนี่ยหลายคนนั่งอยู่บนเครื่องบินสายสายนี้นะคะที่เป็นสายการบินทรานซาเนียเนี่ย
ผลปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มีกลิ่นตัวที่แรง
เหมือนกับไม่ได้อาบน้ำมาแบบว่าชาติหนึ่งแล้วอะ

เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนรับไม่ไหว

ก็บอกให้ให้พนักงานของของสายการบินเนี่ยบอก

นี่เริ่มกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ผลปรากฏว่าเขาก็แล้วอีตานี่เนี่ยนะ
จับยัดใส่เข้าไปขอร้อง

บินฉุกเฉินลงทันทีเลยนะฮะ
ที่เมืองฟาโรทางตอนใต้ของประเทศโปรตุเกต

ไม่สามารถที่จะทนทานได้เลยจริง
มันเหมือนกับไม่ได้อาบน้ำมาหลายสัปดาห์มากเลยนะ

ด้านโฆษกของสายการบินทรานสเวียเนี่ยนะ

คือต้องลงฉุกเฉินนะฮะ
ด้วยเหตุผลทางการแพทย์

เหตุการณ์หรือว่าเหตุผลทางการแพทย์ดังกล่าวเนี่ยนะคะ
มันทำให้ผู้โดยสารที่มีกลิ่นตัวแรงอันนี้นะครับ

หรือว่าในเรื่องอื่นที่ทำให้
ผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยเจ็บป่วยแล้วก็อาเจียนมา

ดังนั้นกรุณาช่วยอาบน้ำก่อนขึ้นเครื่องนะคะ

เยอะจริง ใช่ เนอร์นั่นแหละ เนอะ อ้าวโอเคช่วง ฟอร์จูเนอร์เนี่ยแหละเนาะมันมาจากฟอร์จู เนอร์นั่นแหละ เออ เนาะ
หน้าณเดชน์คิดถึงยาย่าบอกช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน ทำไมอะเขาเล่นละครด้วยกันป่ะ เปล่าค่ะ
เขามานานแล้วนี่ค่ะจบไปตั้งนาน เหรออ่าโอเคเดี๋ยวกลับมาครับ
มาดูเลยนะคะยายากับณเดชน์กันเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นครอบครัวสายบุญนะ
ต้องบอกอย่างนี้นะคะเพราะครอบครัวของซุปตา ณเดชน์เนี่ย
คูกิยะคูคูกิมิยะ ไฮโดโซ นั่นน่ะสิไปกอดเขามานี่ทำเป็นพูดไม่รู้เรื่อง
ก็เรียกได้ว่าล่าสุดนะคะก็เจ้าตัวแล้วก็คุณแม่เนี่ยนะคะ
ก็เพิ่งที่จะไปเดินทางนะคะร่วมทริปนะคะทำบุญใหญ่กันเลยทีเดียว
ก็อีกทั้งยังได้ร่วมพิธีประดิษฐานพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ
ย่างเจ็ดพระบาทเพื่อที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
เมื่อได้เจอพระเอกหนุ่มเราก็เลยจัดการเปิดใจกับทริปนี้
ด้วยกันไปถามเลยทันทีแล้วน้องยาย่าไปไหนอะ ไปฟังณเดชน์ไหมคะ อืม อะไปไป ปกติ จะจะทำอะไรเงี้ยเวลาจะไปทำบุญถวาย เมื่อก่อนว่า
ผ้าไตรหรืออะไรเงี้ยส่วนมากก็จะ ให้ให้คุณพ่อได้ได้จับด้วยคุณพ่อตอนนี้ครับผมท่านเดินเองไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะนั่งเวลาจะไปเที่ยวไหนเนี่ยจะต้องพาท่านนั่งรถเข็นตลอดนะครับแล้วก็จะเป็นรถเข็นที่เฉพาะที่ว่า
เอาขึ้นรถรถตู้ของผมได้คุณหมอบอกว่าแข็งแรงดีครับแต่ว่ากินเยอะไปหน่อยก็ตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของอาหาร คุมแบบแคลอรี่คุมขนมน้องอยู่ต่างประเทศครับผมอันนี้
ไม่ได้แจ้งให้ใครทราบก่อนเลยก็มีแบบแจ้งผ่านทางอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ว่าถ้าแบบว่าปกติเวลาคนที่แบบว่าถ้ามีโอกาสไปร่วมก็คงจะอนุโมทนาบุญอะไรอย่างนี้ครับ
จะเป็นเรื่องของงานของน้องด้วยแล้วก็น้องทั้งถ่ายละคร
ก็มีบอกบ้างครับมีบอกบ้างว่าจะไปทำบุญที่ไหน
ก็มีคุยกันปกติคุยในไลน์ ก็นี่ไงก็ไม่ได้

รองเท้าคุณหนุ่มเท่มากคืออะไร ชี้นางซื้อมาเยอะนี่ รูปงูเป็นเป็นขอโทษนะครับ เออ อ๋อมันเป็นอ๋อเป็นงูอย่างนี้

ผมชอบอันนี้มากเลยเพื่อนส่งมาให้ผมชอบชอบนี่คุณดูอันนี้ดิเนี่ยให้ดูอันนี้
นี่ ดูนี่ เห็นไหมคนขับรถเบียดกันเห็นไหมแย่งกันเขาทีนะแล้วดูนี่
ปึ๊บ ควายเดิน เดินเรียงกัน มันก็ช่างเปรียบเทียบนะส่งมาให้ดูเนี่ย เออ
ก็ควายมันไม่มีความเห็นแก่ตัวไง แต่มนุษย์นี่มีความเห็นแก่ตัวเธอเข้าใจคำนี้
ควายเนี่ยมันไม่ได้มีสำเนียกหรือสำนึกของความแบบว่าในความอะไรนะรูปรสกลิ่นเสียง
ความรักโลภกดลงมันก็จะไม่มีสำนึกแบบนี้แต่คนเนี่ยมันมีครบ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีไปหมดทุกอย่าง ก็เรื่องของกู เรื่องอะไร นะ เอาอย่างนี้
สรุปตัดนุ่นวรนุษย์ออกเหรอก็ตอนนี้สักนิดนึงก็ได้ไหม
นุ่นวรนุษย์ตอนนี้เห็นสามีเขาทำทั้งน้ำจิ้มนู่นน้ำจิ้มนี่ทำร้านเอาหงอาหารนะฮะ
คุณนุ่นคุณตอสเขาลงมือแล้วก็ลงแรงทำด้วยการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคุณ
โดยภาพที่ออกมาทั้งคู่ก็ลงมือทำกันทั้งปรุงทั้งเสิร์ฟด้วยตัวเขาเองเลยนะฮะ
ซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆแล้วก็มีคนออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่า
เด็กที่ร้านก็เลยเดินมาบอก
คุณไอ้นุ่นเขาก็อยู่เขาก็เลยเดินไปรับออเดอร์
เพราะนางพูดภาษาอังกฤษได้ ลูกค้าหลายท่านมาทานเนี่ย
บางคนก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่าเป็นร้านของนุ่นวรนุษย์
ถ้าเรามีอาชีพอะไรแล้วเรามีความสุขก็จงทำมันไปเถอะค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนางอยู่ที่ทองหล่อนะทองหล่อซอยสิบสามซึ่งราคาจริงๆแล้วก็อยู่ที่สิบสามบาท
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท

บาท นะฮะเนาะก็ไปอุดหนุนนางได้ ถูกเกิน

รถตั้งคันเหรอไม่ใช่

นะฮะภรรยาเขานะครับน้องแจนนพรักษ์เนี่ยนะฮะ
เพราะว่าแต่งงานมาครบหนึ่งปีนะครับ
วันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา

สองวีค อันนั้นเขาวาดรูปลงไปเหรอ นะฮะ

ภรรยาก็พบรักทางกันทางตามไอจีนะเธอแอง จี้ เมีย อ๋อเห รอ

โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าชิปปี้กับอองตวนเขาบอกโอ้โหหวานเวอร์

ซึ่งเขาบอกโอ้โหเป็นคู่ที่หวานกันสุดเลย

เขาก็รักกันที่สุดหวาน

อุ้ยตายละ อองตวนนะ เห็นไหมล่ะนี่ ตากล้อง

องตัวรักมาก
ดูดิเขาก็มีภาพหวานอย่างนี้กันตลอดใช่ไหม

จริงเหรอ ยิ่งบ่อยยิ่งกว่าสตอรี่คุณแม่อีก
กับกับน้องพลอย อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี แม้ว่าเขาบอกไม่ค่อยมีเวลาให้กัน
คือตอนนี้ชิปปี้เขาก็เล่นละครเยอะใช่ไหมล่ะ

ที่เป็นห้าเรื่องอะ

ชกแต่มวยนะ ฮะ เอาเรื่องของนี้หน่อย ลูกสาวคุณ หุ่นแซ่บเวอร์ ไปดูสิเออลูกสาวฉันไปดูหลานฉันดีกว่าน่ารักน่ารัก อะน้อง สายฟ้ากับ พายุกันแล้วแม่ เออเออ เออ เออ ฟังอยู่ไงก็ฟังอยู่นี่ไง ฉันเห็น กะละแมลง story ใหญ่เลยเนาะ จะ มาเออเออ เออเออเออใช่ นี่ไปดูคลิปสิน่า รัก โดนใครขวดอะไรเล่า เล่นโยคะ ใช่ไง เออ นี่โดนใครข่วนเนี่ย เนี่ยรอยข่วนใครเนี่ย อ๋อ

ทะลึ่งอะเราอะไปดูไปดูคลิปน่ารัก อืม นี่นะ อันนี้น้องพายุ อันนี้สายฟ้า นอนเลย
เขาแย่งของกันน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะเป็นคลิปที่แบบว่าแม่เขาถ่ายไว้นั่นแหละ
กระชากของกันไปมาดูเพลิดเพลิน เด็กแค่นี้มีโฆษณาแล้วเนาะกัญชัยเนาะ

เนี่ยไม่ได้นมต้องสามขวบขึ้นไป
นี่ไงนี่เขามีลูกออกมาปั๊บเขาก็ได้

ก็ดีแล้วแกก็เบ่งมาสิจะได้

ดูดารารีบมีลูกสู้ตาย
เพราะมีลูกแล้วได้เงินเยอะกว่า

แล้วรอลูกชาคิดกับเลโตสิ รอลูกชาคริสโตสิ ใช่ แต่ ก็เมื่อก่อน